คุณผู้ชมครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกเหตุการณ์ที่ใครเห็นแล้วก็ต้องบอกว่ารับไม่ได้
กับการกระทำของผู้ชายคนนี้นะครับที่ไปทำร้ายคุณตาที่ขี่รถซาเล้งคนหนึ่ง
คุณตาอายุ แปดสิบสอง แล้วนะครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคมตอน สี่โมงเย็นนะครับ
ตุการณ์เกิดขึ้นที่ซอยชาญเมืองแยกสองถนนประชาสงเคราะห์เขตดินแดง
คุณตาก็ขี่รถซาเล้งมา ชายคนนี้ขี่จักรยานยนต์มา ไปเฉียวชนเขาก่อนนะ ค่ะเนี่ยแหละ ไปเกี่ยว
แล้วรถตัวเองก็ล้มคว่ำลงนะครับตัวเองก็ดูรถนะครับคุณตาก็หันไปมองแล้วคุณตาก็ขี่มาต่อก็ขี่มาช้า
ใช่แล้วคือเขาลากรถไปจอดหลังจากนั้นเขาก็ ไปจอดในซอยแล้วก็เดินตามมา แล้วกระโดดเตะเลย
คุณตาก็พยายามป้องกันตัวเองจนล้มลงไปนะฮะที่ถนนไอ้คนนี้ยังเดินตามไป
ใช่นี่คือยังโชคดีนะที่มีผู้ชายที่ไม่ได้ใส่เสื้อเป็นพลเมืองดีมาช่วยห้ามเอาไว้
จะไปทำร้ายอีกแต่ว่าคุณตาเนี่ยสลบนิ่งไปเลยนะ ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นก็ต้องมาช่วยกันพาส่งโรงพยาบาลนะครับ ค่ะ
แล้วขี่มามือเดียวอีกมือนึงเนี่ยเหมือนกับดูโทรศัพท์มือถืออยู่นะครับ
เหตุการณ์นี้พอเกิดขึ้น ถูกเผยแพร่ภาพนี้ไปตามสังคมออนไลน์ต่างเนี่ย
คนโอ้โหวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากเพราะว่าคือเป็นเป็นคนหนุ่มอะเป็นชายหนุ่มทำร้าย
ชายที่แก่แล้วขี่ซาเล้งไม่มีแรงจะสู้อะไรเลยนะครับ
โอ้โหนะฮะที่สุดแล้วครับ ล่าสุดผู้ชายคนนี้มามอบตัวกับตำรวจสอนอห้วยขวางเจ้าของพื้นที่แล้วนะครับ
ของจุดเกิดเหตุนะฮะนี่คือพื้นที่ที่เกิดเหตุนะครับ ค่ะ
ก็ คนที่ถูกทำร้ายเนี่ยชื่อว่า นายจรูนมณีพันธ์อายุแปดสิบสองปีก็พักอยู่ในซอยชานเมืองแยกสองนี่แหละนะครับ
เป็นบ้านพักบ้านไม้เล็กอยู่ในตรอกซอยนะครับมีรถซาเล้งที่ปั่นแล้วก็ไปเก็บของเก่าอยู่เกือบยี่สิบปี
ก็ยังจอดอยู่ที่หน้าบ้านนะครับแต่ว่าคุณตาจรูนไม่อยู่แล้วตอนนี้ไปพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถีนะครับ
ตั้งแต่เกิดเหตุนะครับ ส่วนผู้ชายคนนี้นี่ครับคนก่อเหตุชื่อว่านายนาราธรโสติยังอายุยี่สิบเอ็ดปี
มามอบตัวกับตำรวจสอนอห้วยขวางนะครับ ก็พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องนะฮะ
ลักษณะคล้ายคล้ายกับมึนมึนเมาเมายังไงก็ไม่รู้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบถามได้ใจความว่า
ตัวเองก็ยอมรับว่าไปกินเหล้ามาก่อนก่อนจะมามอบตัวเพราะว่าเครียดมาก
เครียดเนื่องจากพอเห็นข่าวแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองก็ทำลงไปโดยที่ไม่ควรจะทำแบบนี้กับคุณตานะครับ
ส่วนลูกสาวของคุณตาจรูนบอกว่าเรื่องนี้ตั้งใจจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
แต่พอคนร้ายมามอบตัวก็พร้อมจะให้อภัยนะ
เดี๋ยวฟังเสียงลูกสาวของคุณตาก่อนนะครับ วันที่พี่ไม่ได้เจอเป็นการส่วนตัวนะคะแต่พี่เจอในคลิปในคลิปก็คือพ่อขับเนี่ยค่ะรถคันนี้ค่ะออกไปจากบ้านแบบช้า
ที่เป็นคู่กรณีของเราค่ะก็ได้ขับรถมาอย่างเร็วอย่างเร็วแล้วก็เล่นโทรศัพท์ก็ขับมาชนกับพ่อมาเกี่ยวพ่อแล้วตัวตัวคู่กรณีของเราอะค่ะก็ก็ล้มไปอะค่ะพอล้มเสร็จปุ๊บก็คือเขาลุกเอามาลุกมาจะเอาเรื่องพ่อค่ะ
ก็โกรธนะคะธรรมดาของลูกที่มาทำร้ายพ่อเรา
เมื่อวานที่เจอกับน้องน้องก็เหมือนมีอาการร้องไห้
แล้วก็เข้ามายกมือไหว้เรากับแม่อะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็บอกว่าผมจะไปขอคำมาพ่ออะไรไปขอคำมาพ่อพี่ที่โรงพยาบาลอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือที่ผมทำไปก็คือแบบคือบันดาลโทษะอะไรอย่างนี้
คือโมโหที่แบบว่าพ่อพ่อชนเขาล้มแล้วแบบพ่อไม่ได้หันไปช่วยเหลืออะไรอย่างนี้
มองแล้วก็ไม่ได้ลงไปช่วยเหลือเนี่ยเขาก็คือโกรธ
ตอนนี้ถามว่าก็ไม่โกรธแล้วนะคะหลังที่เจอน้องอะไรเนี่ย
ก็ถือว่าคนเรามันก็มีอารมณ์ชั่ววูบได้ทั้งนั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็ทางตำรวจนะครับพันธุ์ตำรวจเอกกัมพลรัตนประทีปภูมิกับการสอนอห้วยขวางนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์นี้พอตำรวจทราบเหตุการณ์แล้วนะครับ
ก็ได้ลงพื้นที่เพื่อจะติดตามหาคนที่ก่อเหตุทันทีนะครับ
ก็ไปทราบว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยชื่อนายนาราธรนะครับ
หรือว่านายจอร์ดอายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับ
แล้วก็ไป ไปเจอตัวนะฮะเจอตัวนะครับลงพื้นที่แล้วนายนาราธรก็ มาพบกับตำรวจ
เข้ามอบตัวที่สอนอห้วยขวางเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะ
ส่วนประวัตินี่โอ้โหหนักเลยนะฮะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยก่อเหตุมาโชคโชนหลายเหตุนะครับ

แต่ว่าฟังที่นายนาราธรตอนที่มามอบตัวกับตำรวจก่อนนะครับ
นายนาราธรบอกว่าตนไม่ได้เล่นมือถือตอนขี่รถนะคุณอริยา
แต่ยอมรับว่าถือมือถือเอาไว้แล้วก็ขี่จักรยานยนต์ด้วยมือข้างเดียว
ทำให้เสียหลักพอเสียหลักแล้วรถล้มลงก็หันไปมองลุงที่ขี่ซาเล้งมา
แล้วก็ที่มาเฉียวชนกันเนี่ยนะครับ
ก็พบว่าลุงหันมามองตนแต่ว่าลุงไม่ยอมลงมาช่วยตนยกรถ
ลุงไม่ได้ถามด้วยว่าอาการเป็นยังไง

ก็เลยบันดาลโทษะยอมรับว่าตนผิด
พอตนกลับไปบ้านก็สำนึกผิด

แล้วก็เตือนด้วยนะยังมีหน้ามาเตือนคนอื่นด้วย

ถือมือถืออยู่ข้างครับ แต่ไม่ได้ก้มหน้าเล่นครับ ก็คือถือมือถืออยู่ข้างแต่ไม่ก้มหน้าเล่น ก็คือขับมือมือเดียวครับ เลยทรงตัวไม่อยู่ตอนขับนะครับ แต่ภาพที่เห็นน่ะก็คือ ก้มดูก่อน
แต่ตอนที่ชนคือว่าผมผมไม่ได้ก้มหน้าเล่น

มือเดียวแต่ว่าขับรถมองไปข้างหน้า
เลยนี้กลายว่าที่มันเกี่ยวอะครับ
คือผมไปเกี่ยวแฮนด์ด้านขวาพอดี
มือด้านซ้ายผมจับมือถือแต่ผมไม่ได้ก้ม
กลายว่ามันสะบัดออกแบบนี้
คือว่าผมล้มแล้ว
คือคุณลุงเขาหันมามองผม
แต่ลุงเขาคือแบบว่าไม่ถามเก่าผมเลย
บอกว่าเป็นไรไหมอะไรยังไง
ผมต้องยกรถเองเข็นไปจอดแล้ว

ลุงขอไม่ได้มาคุย

ก็เลยเตะลุงเขาเลย

คือฝากถึงวัยรุ่นทุกคนเลยครับ

ตรวจสอบประวัติคดีของผู้ต้องหานะครับ
เคยก่อเหตุมาสามครั้งนะครับ

เคยถูกดำเนินคดีทำร้ายร่างกายผู้อื่น

เหตุเกิดในพื้นที่สอนอดินแดงนะครับ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีคดีทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บ

และคดีล่าสุดก็คือคือคดีที่ทำร้ายคุณตาจรูนนะครับ
ลูกสาวของคุณตาจรูนบอกว่าตอนนี้อาการของคุณพ่อยังไม่ดีนะฮะ
คือมีสตินะครับแต่ว่าก็เหมือนกับจำเหตุการณ์อะไรไม่ได้ยังต้องนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ ส่วนตำรวจตอนนี้ได้แจ้งข้อ
ธรก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
หลังจากนี้ก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มด้วยเป็นความผิดเกี่ยวกับการจราจรทางบก
เพราะรถจักรยานยนต์ที่ใช้ที่ขี่มาเนี่ยนะครับ
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับไม่สวมหมวกกันน็อกด้วยนะฮะแล้ว
ก็ยังขี่มามือเดียวใช้โทรศัพท์มือถือมาด้วยนะครับ
ก็นำตัวไปฝาก ขังที่ศาลแล้วศาลก็ให้ประกันตัวไปด้วยวงเงิน หนึ่งหมื่น บาท ค่ะ
หลายอย่างเลยฮะ ครับ ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ
อาการคุณตาก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับอายุแปดสิบสองแล้วนะครับ